อยู่โคราชแล้วลงใต้ไป
ลงใต้ไปดีกว่าที่จังหวัดสตูนจะพาไปชิม
ข้าวเหนียวเหลืองแกงแพ้คุณผู้ชม
เขาบอกนี่ต้นตำรับอาหารพื้นเมืองเลยนะ
ไปดูซิว่าน่ากินน่าทานขนาดไหนนะคะ

ตั้งอยู่ที่ถนนสตูนธานีเยื้องโรงเรียนพิมารพิทยาสรร

ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดเลยคุณ
เปิดขายข้าวแกงมากว่าสามสิบปีแล้ว
ขึ้นชื่อมากเรื่องของอาหารท้องถิ่น
รสชาติเขาเข้มข้นจัดจ้านราคาเป็นมิตรด้วย
แต่ละวันนะคะมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมนู

คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งไก่
เนื้อแกงมัสมันแกงต่อแมะปลาดุกผัดเผ็ด
ปลาทูต้มหวานสูตรโบราณ

แต่เมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยไฮไลท์คือแกงแพะ
แกงแพะเนี่ยมีขายเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์นะคะ
สำหรับแกงขายเนี่ยเขาจะขายแกงเป็นถุงละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

อ่าใช่เมื่อกี้บอกแล้วข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะไง
แต่แกงแพะเนี่ยเขาขายถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ถ้าเป็นชุดนะข้าวเหนียวแกงแพ้เนี่ยนะ๑๒๐บาท
ไปถามยายดีกว่ายายกระดมนะคะคุณอุดมศรีนะคะ
อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วคุณยายเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงกระดมนี่แหละค่ะ
คือจริงก็คือกะดมคือกะดม

น่าจะป้านะคุณผู้ชมนะถ้าดิฉันจำไม่ผิด

น่าจะป้าถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะ
ถ้าคุณผู้ชมทราบส่งมาบอกหน่อยนะคะ
เจ้าของร้านข้าวแกงกะดมนะคะก็คือ
จุดเริ่มต้นของการขายข้าวเหนียวแกงแพ้เนี่ย
เนื่องจากว่าข้าวเหนียวเหลืองแกงแพ้เป็นเมนูที่หาค่อนข้างยากคุณ
แล้วคนจะทานได้เฉพาะในช่วงที่มีงานบุญเท่านั้น
คุณยายก็เลยทดลองทำปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีมากนะคะ
ขายที่ร้านแล้วเนี่ยนะยังรับทำแกงแพะด้วย
เพราะว่ามีลูกค้ามาออเดอร์อย่างที่บอกเขาจะได้ทานกันในช่วงงานบุญใช่ไหม
ทีนี้มีลูกค้ามาสั่งก็จะต้องทำเป็นออเดอร์ออเดอร์ไป
ข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเวลามาสั่งเป็นหม้อก็จะตกอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน บาท
อันนี้แล้วแต่ว่าแพะตัวเล็กแพะตัวใหญ่อะไรยังไงนะคะ
ส่วนร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มปิดวันศุกร์

ใครสนใจอยากจะสั่งเป็นออเดอร์เนี่ยนะคะ
ก็ติดต่อมาได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะ